ขึ้นให้
เอาดิ แป๊บหนึ่งครับท่านครับแป๊บหนึ่งครับท่านครับ
ด้วยครับ
นะครับ เอาให้ชัวร์ พร้อมยัง พร้อม

ขณะนี้ก็ ครับขณะนี้ก็เป็นเวลาหลัง เวลาห้าโมงเย็นนะครับ
ปิดหีบแล้วทางพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ก็ขออนุญาตถือโอกาสนี้นะครับ กราบขอบพระคุณ พี่น้องคนไทยทุกคน
ที่ได้ออกมาลงคะแนนเสียงเลือกตั้งในครั้งนี้
ถือเป็นวันสำคัญอย่างยิ่งนะครับกับเอ่อ
สำหรับประเทศไทยของเรา ในการที่เรามาลงคะแนน
เพื่อ อนาคต ของประเทศ และพรรคพลังประชารัฐแน่นอนนะครับ
ขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้ากับ ทุกเสียงทุกคะแนน
ที่ได้เป็นกำลังใจที่ได้ให้ความไว้วางใจกับพรรคพลังประชารัฐของเราครับ
พรรคของเราเป็นพรรคใหม่ ที่ทราบดีนะครับ
และอย่างที่ได้กราบเรียนมาโดยตลอดว่า เราก็ได้ทำงานอย่างเต็มที่
เพราะถือว่าวันนี้จุดนี้เป็นจุดสำคัญเปลี่ยนผ่านของประเทศไทย
พรรคพลังประชารัฐ เกิดมาใหม่ก็ได้เสนอตัวที่จะมาทำงานเอ่อ
ในวันนี้นะครับก็ ขอกราบขอบพระคุณ
พี่น้องคนไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้มาร่วมกันในวันนี้
ลงคะแนนเลือกตั้งเพื่ออนาคตของประเทศนะครับ

ครับก็ขณะนี้พวกเราก็ติดตามอยู่นะครับ
ติดตามผลกันอยู่ก็คงต้องรอนะครับ
ให้ผลออกมาก่อนถึงจะได้ ดูว่าจะดำเนินการ

ก็เดี๋ยวอีกไม่ช้าไม่นานผลออกนะครับ
เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับก็คงได้พบกันอีกหลังจากนั้นนะครับ
ก็นี่แหละครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ผลออกนะครับ
รอให้ผลออกแล้วก็ประเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ

คงคงขณะนี้คงยังไม่พูดนะครับว่าตัวเลขเป็นอย่างไรนะครับ
เอ่อรอให้เดี๋ยวเราเห็นกันนะครับ พร้อมๆกันนะ
โอเคนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ โอเคครับ
ขอบคุณ นะครับ ขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณ ครับเดี๋ยวลงไปอีกรอบหนึ่ง แน่นอนครับ ขอบคุณ ครับขอบคุณมากครับครับ